สวัสดีครับในค่ำคืนนี้มาพร้อมกับกระแสลมมาพร้อมกับคลื่นมาพร้อมกับฝนครับ
นี่คือสิ่งที่ต้องย้ำเตือนพี่น้องปากใต้นะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบ
ใครที่จะออกเดินเรือใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้สภาพอากาศจะค่อนข้างแปรปวนทั้งฝั่งอ่าวไทยทั้งฝั่งอันดามัน
ไม่ใช่เฉพาะชาวใต้นะครับบริเวณพื้นที่ภาคกลางก็อาจจะรับผลกระทบไปด้วย
เกิดจากอะไรเดี๋ยวเรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็มาดูนะครับว่าพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ที่ต้องระวังกันบ้างนะครับ
ซึ่งอย่างที่ได้ติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ฝนที่เกิดอยู่ในขณะนี้เป็นผลพวงจากหย่อมความกดอากาศต่ำ

มีการรวบรวมมีการเพิ่มกำลังความรุนแรงของกลุ่มฝนอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ค่อยเคลื่อนตัวเขยิบเข้ามาติดฝั่งอ่าวไทยนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปหย่อมฝนหย่อมนี้เนี่ยนะครับ
หลังจากที่มีการดูดเอาความชื้นดูดเอากลุ่มก้อนเมฆแล้วเนี่ยนะครับ
ก็จะค่อยเคลื่อนที่ข้ามภาคใต้ของเราไปสู่บริเวณอ่าวเบงกอนะครับ

จะเป็นวันที่ยอมความกดอากาศต่ำนี้นะครับ
เคลื่อนที่เข้าใกล้ชายฝั่งบริเวณอ่าวไทยนะครับ
แบบนี้เองเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดคลื่นสูงนะครับ
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อย

เพราะว่าคลื่นอาจจะสูงสองเมตรหรือว่ามากกว่าสองเมตร
ซึ่งอาจจะไม่เกิดความสูญเสียได้แน่นอนครับ

ช่วงแรกนั้นจะตกในบริเวณพื้นที่เน้นฝั่งอ่าวไทยก่อนนะครับ
ตั้งแต่ตอนกลางไล่ลงมาจนถึงบริเวณทางตอนล่าง
หลังจากนั้นครับกลุ่มฝนจะค่อยเคลื่อนไปตรงกลางของภาคใต้นะครับ
แล้วก็ไปเน้นตกบริเวณฝั่งอันดามันก่อนที่จะลงอ่าวเบงกอ

ซึ่งพื้นที่เหล่านี้เองภาคใต้ครับ
ก็เป็นจุดที่ต้องรับศึกหนักหน่วงที่สุดนะครับ
ส่วนบริเวณตอนกลางก็ได้รับผลพวงเช่นเดียวกันนะครับ
ฝนหย่อมนี้มาพร้อมกับความชื้นนะครับ
มีอากาศร้อนอบอ้าวเมื่อเจอกับลมหนาวที่จะแผ่มาช่วงวันที่เก้าเนี่ยนะครับ
ซึ่งแบบนี้ก็จะทำให้เกิดการก่อตัวกลายเป็นกลุ่มฝนฟ้าขนอง
เกิดขึ้นตรงแนวรอยต่อระหว่างอากาศร้อนชื้นกับอากาศหนาวเย็น

บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก

มีจังหวัดไหนบ้างที่ต้องระวังเป็นพิเศษ

ช่วง เจ็ดถึงแปด นี้ก็มีประจวบคิริคัน
ระนองชุมพรพังงาสุรธานีภูเก็ต
นครศรีธรรมราชกระบี่พัทธลุงตรังสตูน

ติดตามประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่องด้วย
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวนะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ